สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
จะเจอกับอีเมงโฮหรือว่าเมียโฮอีนะครับ
ซึ่งก็เป็นผู้ท้าชิงอันดับสิบชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นเชื้อสายเกาหลีใต้นะครับ
วันนี้ก็เดินทางบุกมาหวังจะมาเอาเข็มขัดจากแชมป์โลกของไทย
แต่ว่าล่าสุดนะครับการทำหนักในช่วงเช้าเนี่ยดูแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
เพราะว่าอำนาจนั้นก็มาเกินพิกัดตามกฎพอดีเช่นเดียวกับเมียงโฮอีครับ
หลังจากที่ชั่งไปแล้วเมื่อวานตามพิกัดแล้วเนี่ย
เช้าวันต่อมาก่อนจะขึ้นชกจริงก็ต้องชั่งแล้วมีกฎนะครับว่า
ห้ามเกินจากพิกัดที่จะต้องขึ้นชกสิบปอนด์
เมื่อวานทำให้ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองวันนี้ก็ห้ามเกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ
ทางอำนาจเนี่ยก็ขึ้นช่างนะครับ ต้องมาทำน้ำหนักอีกสองปอนด์
สุดท้ายเนี่ย ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเกินพิกัดตามกฎพอดีสิบปอนด์ครับ
ที่เมโฮอีนั้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ก็มีการหยอกล้อกันด้วยนะครับทั้งอำนาจแล้วก็เมียโฮอีจะเจอกันในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
การแข่งขันจะชกกันที่หัวหินนะครับ
หลังจากที่ช่างหนักเสร็จแล้วครับ
แชมป์โลกชาวไทยเดินทางไปกราบสการะบูชาหลวงพ่อทวดที่วัดห้วยมงคลวัดดังในอำเภอหัวหินนะครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อขอพรให้ได้รับชัยชนะในการป้องกันแชมป์ครั้งที่ห้าในช่วงเย็นครับ
สำหรับศึกหัวหินเซ็นทิเนียลซูเปอร์ไฟท์ที่จะชกกันในวันนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ

ไฮไลท์การป้องกันแชมป์ระหว่างอำนาจกับทางเบียงโฮอีก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีครับ